น้ำตาม แสงใต้
ดื่มใจ พี่เราระบม
แม้นได้กอดเนื้ออุ่นถ้ามีบุญได้แอม
จะหอมสองแก้ม ทุกคืนทุกคื
พ่อคุณดุหรือเปล่า ชอบทานเหล้าไหมเอ่ย
ถ้าชอบพี่เคยจะหิ้วไปฝากท่านสักกันลอย
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่าจะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การแข่งขันรอบที่สองยกพิเศษกับโจทย์เพลงคู่ดูโอ
เมื่อวานนี้ทีมสามซ่าล่าฝันขวาใจกรรมการไปได้สำเร็จ
วันนี้เข้าสู่การแข่งขันรอบที่สาม
คะแนนในแต่ละยกจะกลายเป็นสองคะแนน
มาเอาใจช่วยเด็กกันต่อนะครับใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า

พบกับคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
คุณหลิวคุณตั๊กคุณไอซ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะ เอาละครับ

เชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีเลยครับ
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้า
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า

ได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน

น้องไอคิวเลือกเพลงรักน้องพรนะครับ

อาสดใสนุ่มโพทองนะครับเป็นปรมครูนะครับ

น้องไอคิวมีความยากง่ายแค่ไหนครับ

ไม่มีตรงไหนที่สำหรับน้องคิวถือว่ายากเลยครับ

แค่นั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
อ่าเชียบแล้วน้องคุณนะครับเลือกเพลง โอ้โห น้ำตาแสงใต้
ของใครครับ อ๋อในเวอร์ชั่นของพี่กันนภัทรนะครับ พี่กันนภัทรครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้นะครับน้องคุณครับ เพราะว่าภาษามันสละสลวย
แล้วก็ทำนองดีด้วยครับ และวันนี้นะครับน้องไอคิวแล้วก็น้องคุณนะครับ
เลือกเพลงมาโอ้ยากทั้งสองเพลงเลยนะครับอย่าคาดสายตาโดยเด็ดขาดนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับพร้อมหรือยังครับเด็กๆครับ
พร้อมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับลุยไป รอบที่สามยกที่หนึ่งเริ่ม

สมัยโบราณชอบขนาดไหนครับคุณแม่ครับ ชอบขนาดชวน

เขาก็จะแบบอยากจะเข้าไปในนั้นนะคะ

ผมเป็นควายในบ้านบางละจันนะ

เขาไม่ใช่ว่าเขาไปแล้วเขาไปเที่ยวเขาไปดูนู่นนี่นั่นมานะ
เขาศึกษาความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเหมือนกันในประวัติศาสตร์

เกี่ยวกับคำถามในยุคของประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรียุธยา
พระเจ้าตากสินมหาราช
ใช้เวลากอบกู้เอกราชครั้งที่สองอะใช้เวลาเท่าไหร่

ง เฮ้ยไม่ต้องคิดเลยอะ เก่ง อะ เขาเก่งมากเลย อะ

เออ แม่ต่อแม่แม่แม่แม่
สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยทรงชอบไก่
นะไก่เราเคยเอาไก่เนี่ยไปชนแล้วก็ชนะมาด้วย
ถามว่าไก่ของสมเด็จพระนเรศวรเกิดวันไหนลูก
โอ้โห แม่ มันยาก

ต้องคำถามนี้ถ้ารู้จะยอมเลย

คำถามสุดท้ายของวันนี้
ประเทศไหนคือประเทศแรก

ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า อุ้ย
ถูก ต้องยังแปล ทำไม คุณเก่งอย่างเงี้ย

คือจริงๆแล้วเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเราเราต้องรู้แบบนี้ลูก เก่งนะคุณน่ะ
และเราจะภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเรานะลูก

ชอบทหารไม่แพ้กันชอบจนขนาดว่ามี เอฟ ซี เป็นทหารครับ
ก็เขาเริ่มมี เอฟ ซี ตั้งแต่ตอนเขาห้าขวบค่ะ
ก็จะมีทุกเหล่าทัพเลยคือทัพบกทัพเรืออากาศแล้วก็ตชด.
ทุกปีค่ะตั้งแต่ห้าขวบจนถึงปัจจุบัน
เขาจะตัดชุดมาให้ทุกปีแล้วก็เชิญน้องไปร้องเพลง

ตัดมาให้ค่ะชุดที่น้องแสดงทุกชุดเป็นของจริงหมด

เขาไปเจอทหารเหล่านั้นได้ยังไงล่ะครับคุณแม่?
เขาเคยเห็นน้องในรายการนึงค่ะแล้วก็เกิดความประทับใจ
จากนั้นก็ติดตามมาเรื่อยๆแล้วน้องเป็นคนที่ชอบร้องเพลง

ตัวเขาก็ชอบทหารแล้วก็ใฝ่ฝันอยากเป็นทหาร
กลายเป็นว่า เอฟ ซี เป็นคนในเครื่องแบบซะเยอะค่ะ

หนูอยากจะบอกอะไรกับพี่แฟนคลับทหารของเราลูก
ขอบคุณสำหรับทุกชุดที่ส่งมาให้นะครับ
แล้วตอนนี้มันมีชุดไหนที่แบบเริ่มคับแล้วไหมลูก
ก็ชุดตชดเฉยๆฮะที่ว่ามันอ้วนแค่นั้น อ่าพี่ๆตชดเตรียมตัดชุดให้น้องได้เลยนะครับ อ๋อเสียใจค่ะเขาตัด
มาให้ใหม่แล้วค่ะ ใช่ค่ะพอพอเขารู้ว่าเออเนี่ยน้องจะได้มาออกราย เอาเหรอ
การนี้ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นว่าเขาถามว่าชุดที่เคยตัดมาให้อะใส่ได้ไหมก็ บอกว่าเริ่มคับ แล้วค่ะเขารู้ปุ๊บ ตัดมาให้เลยแล้วก็ส่งมาให้เลย ค่ะ ครับอืมอะฮะ โอ้ น่ารักจังโ หโอ้ น่ารักจังน่ารัก ครับพี่ ขอบคุณมาก เออ เออเออเออเฮ้ยน่า รักเนาะน่ารักจริงๆเลยกลายเป็นแฟนคลับน้อง ไอ คิว ไปเลยลูกตอนนี้นะครับหนุ่ม โอ้ยเพิ่งเคย ได้ยิน อะไร แบบนี้น่ารักจัง เลยอะเอออืม

ใครจะเป็นคนร้องก่อนครับลูก
ไอคิวครับเปิดศึกก่อนนะฮะ

ไอคิวจ๋าหนูมาในเพลงอะไรครับ

รักน้องพรเล่นเพลงครูใหญ่เราเลยด้วย
เพลงของครูสดใสนะคะรุ่งโพทอง

รักน้องพรจากน้องไอคิว

น้องพรจ๋าอยู่บ้านไหมจ๊ะ

โอ้ ละนะ
น้องพร
พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
พี่คนบ้านไกลขอมาอาศัย

หมูไปฝากแม่พร
ท่านดุหรือเปล่าชอบทาน
เล่าไหมเอ่ยถ้าชอบลูก

ฝากท่านสักแกลอน
จะซื้อผ้าซื้อผ่อนซื้อชุดนอน
ไหมใหม่สร้อยแหวนกำไร
ไปฝากน้องพร
พี่จึงโทรถามก่อนพ้นรังเกียจหรือเปล่า
อย่าให้ไปฟาวต้องอดข้าวนะน้องพร
โอ้ โอ้ ละนะ น้อง พร
ใจ เอ๋ยใจไม่รู้เป็นไง

แต่บ้านพร
พี่อยาก

ที่บ้านของพร
ทุกคืนทุกคืน
แม้นได้กอดเนื้ออุ่น
ถ้ามีบุญได้แอว
จะหอมส่งเพียง
ทุกคืนทุกคืน
พี่จะปรนนิบัติ
ยอมเป็นธาตุรักเจ้า

จะช่วยหุงข้าวผ่าฟืน
ทำนาก็เก่งแถม
ร้องเพลงก็เป็น

จะร้องกล่อมพรทั้งคืน
พี่นี่มาอ่อนอ่อนขอเมตตาเธอเจ้า
สงสารเธอสาว
ขอนอนชมดาวสักคื
โอ้ โอ้ ละนะ

โอ้โห โอ้โห ท่าแอมนี่นะ
แสน

น่ารักมากเลย

จ้ะ จ้ะ

ที่น่าเอาหนังยางดีดมากเลย

โอ้โห เออ มันไส้เหรอ มันเขี้ยว
ถ้ามาจีบลูกสาวที่บ้านเนี่ย
จะไล่ยิงตั้งแต่มันเข้าบริเวณบ้านเลย
เขาแพลวพลาวมากคือไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุเท่านี้นี่
คือมันดูน่าติดตามมันดูละมุนละมัย
มันดูมีสูงต่ำแบบเสียงแบบอ้อนหวานมีอะไรไปหมดเลย
แต่ว่ามีอย่างหนึ่งอยากฝากสำหรับเพลงนี้
คือด้วยความที่เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลง ของบรมครูเพลงหนึ่งเลยใช่ครับ

คือความหวานของตัวเพลงแล้วการสื่อสาร
แล้วก็ลูกเอื้อนทั้งหลายที่ครูสดใสทำไว้เนี่ย

มันสำคัญมากในการที่จะต้องร้อง
แล้วก็ให้คนสัมผัสได้ถึงความหวานความเอื้อนในสิ่งตรงนั้น
มันเหมือนภาพของเอ่อการการแสดงที่ให้อารมณ์ร่วมที่สนุกสนาน
แต่ว่ามันยังขาดความหวาน ขาดความเอื้อนไปนิดนึง
ผมอาจจะต้องเติมตรงนั้นในครั้งต่อไป
ถ้าผมจะเลือกเพลงครูแบบนี้มาร้องนะครับ
เพื่อที่ภาพที่มันออกมาเนี่ยมันจะได้สมบูรณ์แบบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ สลิด บัดดีสลิด แต่สลิดว่า สลิดขนาด เขาเป็นคนที่ตีเออเออ เออ
ทเพลงได้ดีมากๆ คืออารมณ์เพลงของเขาเนี่ยสื่อสารออกมาเหมือนเขาพูดไม่ได้ร้องเพลง อันนี้เป็นข้อดีของน้อง ไอ คิว ซึ่งมันทำให้คนฟังอะรับรู้ถึงอารมณ์ ที่สื่อออกมา ชัดเจนเลยว่าหนูต้องการอะไร โอ้ยอยาก
แอมก็แอมเลยอะไรอย่างงี้ ชัดเจน ชัดเจ นถ้ามีบุญได้แอม จะหอมสองแก้ม ทุกคืนทุกคืน ในอนาคตถ้าน้อง ไอ คิว อยากจะร้องเพลงลูกทุ่งให้ดี
อันนี้พี่แนะนำเลยก็คือว่าให้ฟังเยอะๆ แกะลูก
เพราะว่า ไอ คิว มีทุกอย่างแล้วเหลือแค่ ฝึกเรื่องเรื่องลูกเอื้อนนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อบมาก ฝากไปยังผู้ปกครองนะคะฝากไปยังคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ

แม่เริ่มเก็บเงินซะตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ

เก็บไว้เพื่อเอาไว้ประกันมัน

เห็นด้วยกับพี่ไอซ์แล้วก็เห็นด้วยกับพี่หลิว

อะฟัง ละเนอ เออน้องพอ
ไอคิวเห็นยังเนี่ยว่ามันมีความละเอียดในการเอื้อน

โอ้โอ้โอ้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

อย่างที่พี่ไอ้พี่หลิวบอกอะในการเอื้อนของลูกทุ่ง
เพราะฉะนั้นพี่หลิวถึงบอกว่าให้ฟังเยอะๆ

แล้วแกะ แกะต้นฉบับนะลูกแล้วลูกจะตัวเนี้ยครบหมดเลยนะลูกนะ แกะ

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ
ประเดิมเวทีรอบที่สามยกที่หนึ่งด้วยน้องไอคิว
ที่วันนี้มาในลีลาของอาสดใส
และทำได้น่าประทับใจมาก
นวลเจ้าพี่เอ๋ย
นวลเจ้าพี่เอ๋ย
ถ้ามีบุญได้แอม จะหอมสองแก้ม ทุกคืน
คุณวันนี้คุณจะร้องเพลงอะไรครับลูก
น้ำตาแสงใต้ครับ โห

น้ำตาแสงใต้นะครับ

ก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์ในเรื่องพันท้ายนรสิงห์นะฮะ
แล้วก็ประพันธ์โดยครูสง่าอรัมภีครับ
บทเพลงนี้นะลูกนะถ่ายทอดมาเนี่ย
หลายศิลปินและหลายเวอร์ชั่นมากเลย
แต่กี่เวอร์ชันก็แล้วแต่ถือว่าเป็นเพลงชั้นครู
แล้วก็เพราะทุกครั้งที่นำมาเสนอนะครับ

พร้อมแล้วมาฟังบทเพลงเพราะครับ
น้ำตาแสงใต้จากน้องคุณครับ
อืม
นวลเจ้าพี่เอ๋ย
คำน้อง

ล้ำคร่ำครวญ
ถ้อยคำ
เหมือนจะชวน
ใจพี่หวน
ครวญคร่ำ

อาบแก้ม
เพียงแซม

จับหัวใจ
เคล้าแสงใต้
งามจับตา

แสงเพชร
เกล็ดแก้ว
อันล้ำค่า
คราเมื่อแสงไฟส่องมา
แวววาวชวนชื่นชม

พี่เราระบม
ไม่อยาก พรากขวัญ ภิรมย์
จำใจขม
ใจไปจาก

นวลจ้า
วนเจ้าพี่ เอ๋ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น้ำตาแสงใต้นะครับจากน้องทู
เพลง
เก่าเนอะมันมีมนต์ขลังจริงนะ

กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะ
แล้วมันทำให้เราอินไปยิ่งดูพันท้ายนรสิงห์เนี่ยพอถึงฉากนี้ทีไร

แต่วันนี้นะครับน้องคุณหยิบเอาเพลงนี้มาร้อง
จะถูกใจคณะกรรมการมากน้อยแค่ไหนต้องไปฟังนะลูกนะ
เพลงนี้อย่างที่เอพูดนะนะ
พอเราฟังทีไรเราต้องมนต์เนอะ
เพราะความขลังของเพลงคือขึ้นมาก็เพราะแล้วอะ
ยันคำสุดท้ายเลยเราฟังแล้วแบบนิ่งอะ
เราไม่ไหวติงเลยเพราะเราต้องมนต์จริง

แล้วก็ขอบคุณไอคิวด้วยที่นำเพลงแบบชั้นระดับบรมครูมาร้อง
ด้วยความที่เด็กเขาเชื่อว่าเขาบูชานะ
บูชาในเพลงเหล่านี้เขาถึงเอามาร้อง
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะที่ให้เขาได้รู้จักบทเพลงที่ทรงคุณค่า
คุณจ๋า คุณร้องอะคุณสถิตอยู่กับเพลงมากเลยตักเห็นนะคุณตั้งใจมากๆเลยอะ ครับ
น้ำตาม แสงใต้ ดื่มใจ พี่เรา ระบม
ลูกอายุแค่นี้อย่าทิ้งเพลงนี้เด็ดขาดนะ

ฝึกไปให้เรื่อยสิ่งที่คุณไปไปฝึกให้ป้าตั๊กคืออะไรรู้ไหมลูก

ฝึกให้มีหนักมีเบามีหยอดมีอะไรอย่างนี้

โหต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทั้ง ไอ คิว ทั้งคุณเนี่ย
ใจใหญ่มากทั้งคู่เลยนะครับ
เพราะว่าน้ำตาแสงใต้หรือว่าแนวเพลงลูกกรุง

ต้องอาศัยทั้งประสบการณ์การฝึกฝน
การฟังเยอะๆ เติมหนักเบาเหมือนที่ป้าตั๊กบอกไป
และที่สำคัญคือลูกกรุงเป็นเพลงที่มีศาสตร์
ที่แตกต่างจากทุกเพลงโดยสิ้นเชิงเลย
บางทีเราไปเจอป๊อปไปเจอร็อก
เรายังสามารถที่จะใช้หนักเบาด้วยการใช้เสียงแผดออกไปได้
แต่ลูกกรุงเป็นขนานเดียวเลยก็ว่าได้ที่
เวลาเราขึ้นเสียงสูงห้ามแผดเด็ดขาด
ห้ามใช้เชดร้องเด็ดขาด
เพราะมันจะกลายเป็นเกินน้ำหนักของตัวเพลง

เพลงลูกกรุงเมื่อใดก็ตามที่เป็นท่อนเสียงสูง
เขาจะใช้วิธีการกลั่นอารมณ์แล้วก็ปล่อยคำมันออกมา
แทนการผลักแล้วก็ปล่อยคำมันออกมา
มันถึงได้ละเมียดตลอดทั้งเพลง
ก็จริงๆแล้วต้องชื่นชมความตั้งใจของน้องคุณเลย
เพลงค่อนข้างยากมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้
เพลงลูกกรุงมันจะมีสำนวนกวีเยอะมากๆ
ซึ่งเด็กอายุเท่าคุณเนี่ยตีความหมายเนี่ยบางทีมันเข้าใจเลย
แต่สิ่งที่พี่เห็นก็จากคุณคือความตั้งใจที่คุณร้องออกมา
นวลเจ้าพี่เอ๋ย
นวลเจ้าพี่เอ๋ย

อย่างแม่ตั๊กบอกอย่าทิ้งเพลงนี้นะ

ที่เชื่อว่าในอนาคตคุณจะ
ต้องร้องเพลงนี้ออกมาได้ดีมากๆค่ะ

และเราก็หวังเช่นนั้นเหมือนกันทั้งสองคนเลยนะฮะ น้ำตา
น้องคุณเลือกเพลงยากมาสู้
ทั้งที่มีความกดดันที่คะแนนตามอยู่ถึงแปดคะแนน
แต่น้องก็ยังสู้ไม่ถอย
และทำโชว์นี้ออกมาได้ดีจริง
รอบที่สามยกที่หนึ่ง
ทีมที่ชนะคือทีม

มีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นแล้ว
แต่ว่าสิทธิ์นี้คุณไอซ์จะมอบให้ใคร
จะเป็นน้องไอคิวหรือน้องคุณ
ต้องมาลุ้นกันครับ

พรจ้าพรคืนนี้ขอนอน
บ้านพรด้วยได้
ไหม น้ำตา

ก็ถือว่าทำดีทั้งสองคนก็อยากจะยืมเพลงนะครับ
ของน้องไอคิวนะครับ
รักน้องพรนะครับ มาร้องให้กับน้องคุณครับผมในเวอร์ชันของผมเองครับ ครับ ครับผม
พ่อคุณดุหรือเปล่า ชอบทานเหล้าไหมเอ่ย
ถ้าชอบพี่เคยจะหิ้วไปฝากท่านสักกันลอน
ย
เอาล่ะมาถึงวินาที ที่สำคัญแล้วนะครับ ชาผม สมมุติ
คณะกรรมการทั้งสามท่านจะต้องลงคะแนนแล้วครับว่า
ใน รอบที่สามยกที่หนึ่งนี้
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ไม่รู้ว่าจะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ
แต่ตอนนี้คะแนนของสามซ่าล่าฝันนะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบเอ็ดคะแนน
ส่วนแสบซ่า มหาสมุทร
มีคะแนนอยู่ที่สามคะแนนครับ
คงจะต้องการคะแนนสะสมจากคณะกรรมการครับ
รอบที่สามยกที่หนึ่ง
ทีมที่ชนะคือทีม
ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าครับ
เชิญพี่ไอซ์ที่แท่นยกกำลังซ่าเลย
ครับ เชิญครับพี่ไอ ถ้าพี่ไอ ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าทีมไหนนะครับ
นั่นหมายถึงทีมนั้นจะได้คะแนนยกกำลังเป็นสี่คะแนนแล้วจะชนะไปเลยนะครับ
พี่ไอครับจะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่า ให้กับ ทีมไหนครับ
ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าทีมไหนครับ
ทีมที่ชนะคือทีม
ได้สิทธิ์ยกกำลังซ่าจากพี่ไอซ์ไปแล้วนะครับ ก็คือแสบซ่ามหาสมุทรนั่นเอง
คะแนนของทีมแสบซ่ามหาสมุทรนะครับตีตื้นขึ้นมาแล้วครับ
เป็นเจ็ดคะแนน
แต่ตอนนี้นะฮะสามซ่าล่าฝันนะครับก็ยังมีคะแนนสะสม ที่นำอยู่นะครับ

ทั้งน้อง ไอ คิว แล้วก็น้องคุณทำดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ
แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีบาดแผลเล็กๆ น้อยๆ ในการร้องด้วยกันทั้งคู่
ปกติน้องๆทั้งสองคนเคยทำได้ดีกว่านี้ในโจทย์เพลงของตัวเองทั้งคู่เลยนะครับ

แต่ว่าพอพี่ไอ้มามองลึกๆแล้ว เพลงของน้องคุณที่เลือกมาเนี่ยน้ำตาแสงใต้ยากมาก
ที่น้องคุณร้องเนี่ยคุณเขาร้องเต็มสูบที่เด็กอายุเท่านี้สามารถร้องได้จริงๆ
ไม่ผิดโน้ต ไม่เพี้ยนตัวคำควบไม่อะไรเลย คือมันออกมาค่อนข้างดี
แต่การแข่งขันเพิ่งเริ่มต้นเป็นยกที่หนึ่งเองในรอบที่สาม
เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยเด็กน้อยทั้งสองทีมด้วยนะครับคุณผู้ชม
เพราะความแสบซ่าของเขาเขามาทำเพื่อบ้านเกิดของเขา
ในยกหน้าสนุกแน่ครับในร้องได้ยกกำลัง
ซ่า
จนสามารถคว้าชัยและได้สิทธิ์ยกกำลังซ่า
จากพี่ไอซ์ไปครองได้สำเร็จ
กู้ความหวังของทีมแสบซ่ามหาสมุทร
ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาเป็นเจ็ดคะแนน
ยินดีด้วยนะครับเด็ก
และพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ศึกลูกทุ่งเพลงมันสนั่นเวที หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม จิตหนึบด้าจิตหนึบด้า
เบนจาสอนอย่างนี้นะยังไงคะ